คุณผู้ชมคะช่วงนี้เรามาดูตัวเลขโควิดกันหน่อยนะคะ
ก่อนที่จะไปดูเรื่องราวที่ต้องนอนข้างถนนแบบนี้

อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อยหกสิบสาม รายนะคะ
ยังเยอะนะฮะ ใช่ค่ะยังอยู่ที่หมื่นแปดกว่าอยู่นะคะ
ผู้ติดเชื้อในประเทศ หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อยห้า ราย

แล้วก็ผู้ติดเชื้อจากต่างประเทศ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ราย
ผู้ติดเชื้อในเรือนจำคุณต้องจับตามองเหมือนกันนะ
เพราะตอนนี้มีบางเรือนจำมีคลัสเตอร์ที่มีผู้ติดเชื้อจำนวนมาก
อาจจะมีการรายงานในวันถัดไปด้วย
ใช่ค่ะแล้วก็ตัวเลขของผู้ติดเชื้อเข้าข่าย
รายนี่ดิฉันลองบวกดูนะคุณ
วันนี้อยู่ที่ สามหมื่นสองพันเก้าร้อยหกสิบแปด ราย
แต่จริงมันก็ยังมีที่ยังไม่ได้รายงานมากกว่านี้อีก
ยังเยอะอยู่นะฮะตัวเลขพอกับเมื่อวานเลยนะครับ
หลังจากมีโอมิครอนเหมือนกันนะคุณสามสิบห้าศพเนี่ยนะคะ
แล้วผู้ที่รักษาหายแล้วเนี่ย หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อยห้าสิบเอ็ด ราย
ดูตัวเลขผู้ติดเชื้อที่ยังรักษาอยู่กันหน่อยค่ะคุณผู้ชม
อยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันเจ็ดสิบสี่ ราย

อาการหนักนี่ก็เพิ่มขึ้นมานะคะเกือบ แปดพัน เหมือนกัน แปดร้อยยี่สิบเจ็ด ราย
แล้วในจำนวนนี้ใส่ท่อช่วยหายใจ
สองร้อยสิบสี่ รายนะคะ ตรงนี้ก็เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะตัวเลขช่องสองช่องเนี่ยนะฮะ

เดี๋ยวเรามีข้อมูลจากทางประหลัดสธมาตอบเรื่องนี้นะครับ
แต่ทีนี้มาดูความดราม่านะฮะเพราะเกิดขึ้นอีกครั้งแล้ว
นอนรอเตียงต้องนอนรออยู่ข้างถนน
เพราะว่าเพจเขาไปช่วยเหลือคนที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า
แล้วก็ไปเจอผู้ป่วยอยู่ในสภาพแบบนี้
คุณไม่ได้เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาล
แต่นอนอยู่ข้างทางแบบนี้นะครับ
พอเข้าไปตรวจสอบก็ต้องพยายามช่วยเหลือนะครับ
พอพยายามช่วยเหลือนี่ฮะผู้ชายวัยกลางคนคนนี้
ซึ่งรูปร่างผอมฮะก่อนหน้านี้เขาตรวจสอบ
พบว่าติดเชื้อโควิดสิบเก้าจากโรงพยาบาลแห่งหนึ่งมาแล้ว
แต่เขาเป็นคนไร้บ้านไงคุณ
ติดต่อหาโรงพยาบาลรักษาไม่มีฮะ

อาสาสมัครกลุ่มเส้นได้ก็รีบเข้าไปให้การช่วยเหลือเร่งด่วนนะครับ

เนื่องจากผู้ป่วยมีอาการค่อนข้างจะหนักแล้วคุณ
วัดค่าออกซิเจนในเลือดพบออกซิเจนต่ำนะฮะเพียงแค่แปดสิบแปด
ถือว่าวิกฤตมากนะเจ้าหน้าที่ของกลุ่มเส้นได้เขาบอกโอ้โหวิกฤตจริงแล้ว
ต้องรีบหาโรงพยาบาลแล้วแต่ก็มีหลายโรงพยาบาลปฏิเสธคุณ
เพราะเตียงอะไรรู้ไหมฮะเต็มฮะเตียงเต็มไม่มีที่รักษา
ทางอาสาสมัครกลุ่มเส้นได้จึงต้องให้ออกซิเจนกับผู้ป่วยกันข้างทางแบบนี้ไปก่อน
จนกระทั่งคุณผู้ชมล่าสุดนะครับมีโรงพยาบาลที่รับรักษาผู้ป่วยรายนี้แล้ว ค่ะ
ส่วนประธานมูลที่เส้นได้นายคริสโปตานันเปิดเผยบอกว่า
ผู้ป่วยรายนี้คือมีโรคประจำตัวก็คือรูมาตอยแล้วก็พิสุราเรื้อรังนะฮะ
เมื่อไปตรวจเช็คร่างกายเพราะว่ามีช่วงหนึ่งเนี่ย
คุณลุงเนี่ยวูบไปเนื่องจากออกซิเจนตกปอดเนี่ย
มันมีเสียงวีดแล้วคุณคาดว่าหลอดลมตีบด้วยนะฮะ
ก็มีการประถมพยาบาลกันเบื้องต้นก่อนนำขึ้นรถพยาบาล
แล้วก็เจอปัญหาอย่างที่บอกว่าพอโทรไปหาโรงพยาบาลนั้นโรงพยาบาลนี้
โรงพยาบาลปลายทางก็รักษาไม่ได้
บางทีเขาบอกไม่มีเครื่องมือไม่มีอุปกรณ์อะไรต่างนะ
กว่าจะหาได้นะคุณก็โอ้โหอยู่นานนะหลายชั่วโมงนะครับ
จากสถานการณ์ดังกล่าวเนี่ยประธานมูลที่เส้นได้บอกว่าโอ้โหยอมรับเลยว่าระยะหลัง
ช่วง สิบ วันที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมีผู้ป่วยโควิดล้นเตียงจริง
พอไปช่วยเหลือใครจะส่งโรงพยาบาลมันหาเตียงไม่ได้จริงนะฮะ
ติดต่อขอเตียงจำนวน สามร้อยถึงสี่ร้อย สายต่อวัน
นี่คนไข้นะติดต่อมาญาติคนไข้ติดต่อมาแบบนี้คุณ
ใครจะรับสายไหวเขาบอกตอนนี้รับสายแทบไม่ไหวอยู่แล้วนะฮะ
ก็พยายามช่วยเหลือทุกเคสแต่ขอเอาเคสที่หนักจริง
ส่วนคนที่อาการไม่หนักอยากให้รักษาตัวที่บ้านก่อน
ฟังเสียงประธานมูลที่เส้นได้นะครับ
ตรงเนี้ยมีปัญหาครับ ขึ้นรถไปปุ๊บเนี่ยมีปัญหา เพราะว่า เออ เรามัน
มันไม่สามารถหาโรงพยาบาลปลายทางได้
มันไม่ง่ายที่จะหาโรงพยาบาลปลายทางในการรับตอนนั้น
บอกว่าประสานขอให้ช่วยรับให้หน่อย
สุดท้ายครับก็เราทำสำเร็จตอนช่วง สี่ทุ่ม

ตัวอย่างหนึ่งที่ต้องนอนรอเตียงอยู่ข้างทางแบบนี้นะครับ
แล้วก็เจอวิกฤตเรื่องของการประสานติดต่อเตียงเหมือนกัน
ใช่ค่ะเนี่ยก็มีการโพสต์เนี่ยนะคะ
เล่าบอกว่าตอนนี้คือบอกเลยว่าปิดมือถือนะ
มีอะไรทักเราต้องรอดคือให้ทักไปทางเพจ เออ

ใช่ค่ะเออแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยคือคุณไดก็บอกด้วยนะว่า
เอาจริงนี่อันนี้ให้ดูโพสต์นี้ค่ะ
มีการโพสต์เป็นโพสต์อัปเดตใช่ไหมอันนี้

คือบอกว่าอะไรต่างอาณาเตียงเต็มอะไรเนี่ยนะฮะ
ใช่ค่ะคือปกติมีพื้นที่รอรับผู้ป่วยได้๑๒๐รายใช่ไหม
แต่ว่าผู้ป่วยเกินทะลุไปสองร้อยรายแล้วค่ะ
แล้วเธอก็เล่าสถานการณ์ว่าศูนย์พักคอย
ยกตัวอย่างในเขตคันนายาวนะครับ

แต่อาสาสมัครเนี่ยก็ห้ามปฏิเสธผู้ป่วยโควิดสิบเก้า
เพราะศูนย์ยังพอมีพื้นที่ว่าง
พอจะหาที่นอนปิ๊กนิกมาปูให้นอนได้
แต่ต่อมาเธอก็โพสต์อีกครั้งบอกว่า

นอนไม่พอแล้วผู้ป่วยล้นจริง

ที่นอนปิ๊กนิกก็ไม่มีพอแล้วนะครับ
แสดงว่าผู้ป่วยมันล้นจริงมันเยอะจริงนะฮะ
แล้วก็อย่างที่บอกไปโพสต์ครั้งล่าสุดบอกว่า
ขอให้ติดต่อเบอร์ของเพจเราต้องรอดอย่างเดียว
เพราะไดขอปิดมือถือก่อน

แต่ก็สั่งเหมือนลูกน้องหรือว่าคนที่ทำงานในเพจบอกว่า
ยังไงก็ตามก็ต้องรับสายก็ต้องช่วยเหลือกันอย่างเต็มที่นะครับ
เรื่องนี้เรื่องใหญ่นะฮะเรื่องของเตียงไม่พอ
ผู้สิทธิ์ข่าวของเราจ่อไมค์ถามเลย
เจ้ากระทรวงสาธารณสุขนายอนุทินชาญวิรากูลนะครับ
คุณอนุทินยืนยันว่าไม่มีผู้ป่วยโควิด สิบเก้า นอนรอการช่วยเหลือริมถนน
เดี๋ยวนะคุณอันนี้คือสัมภาษณ์ล่าสุดเหรอคะถาม ล่าสุดใช่ ไหม เออ สัมภาษณ์ ล่าสุดเลย นะฮะแต่มันค้านกับสายตาของเรานะ ค้านกับข่าวที่เรานำเสนอค้านกับข่าวที่ทางเพจเส้นได้เนี่ยเขา เขาบอกมานะ ฮะ คือคุณอนุ ใช่ อืม ค่ะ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
พร้อม ยาก็มีเต็มที่ แล้วก็ใช้ระบบ Home Isolation ตอนนี้ก็ได้ เน้นให้คนมาฉีดวัคซีนกันเยอะๆ ซึ่งเข็ม สาม ก็ต้องรอเวลาที่เหมาะสมและถูกต้องด้วย คุณผู้ชมดูภาพเราตัดสอง สองภาพนะคุณอนุทินบอกว่าไม่มีคนนอนรออยู่ข้างทาง
แต่ว่าภาพของเพจเส้นได้มีคนนอนรอรอเตียงอยู่ข้างทางแล้ว
ฟังเสียงคุณอนุทินแล้วกันนะครับ มันไม่มี เลยไม่รู้จะอธิบายยังไง มันไม่มีเหตุการณ์เช่นนั้น แล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ที่ภาพที่ออกมาเรา มันไม่มีครับ
เช็คกับประหลักกระทรวงสาธารณสุขทุกวัน นะครับ
จำนวนเตียง ที่ มีอยู่ ในโรงพยาบาลต่างๆทั่วประเทศ
มันก็ยัง มีความพร้อม
ตอนนี้ประชาชนบอกว่าถ้าจะไปดูเรื่องราวที่มันสะท้อนความเป็นจริงเนี่ย
ให้ไปดูตามเพจต่างที่เขาช่วยเหลือจริง ใช่
เพราะว่าการรายงานของทางสาธารณสุขมันแบบ คือมันจะ ไปทางคู่ขนานกัน
คือมันอาจจะไม่ได้ตรงกันกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นในสังคมจริง
แล้วทางเพจเขาเข้าไปช่วยเหลือจริง
ไม่รู้เหมือนกันนะว่าตอนที่ท่านบอกว่ามันไม่มีครับมันไม่มีครับ
คือได้ลองดูภาพต่างที่มันเกิดขึ้นแล้วหรือยัง
อันนี้คือสถานการณ์จริงที่เกิดขึ้นนะครับคุณผู้ชมฮะ